กัญชัยขึ้นมาฉันไม่ได้คุยกับกัญชัยทั้งวันทั้งคืนนะฮะ
คือบางทีออกกำลังกายอยู่ก็ถามถามหนุ่มให้หน่อยถาม
ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าลงว่าพี่หนุ่มได้ติดต่อคู่กรณีคือคดีของน้องวายพ่อ
พ่อแม่น้องไว้ใช่ไหมที่โดนทำร้ายนะครับ
พี่หนุ่มได้ติดต่อหาคู่กรณีเพื่อจะฟังความทั้งสองฝ่าย
สิ่งที่ฝ่ายตอบกลับมาคือไม่คุยจะคุยแค่ตำรวจทนายศาล
มึงไม่เกี่ยวอย่ามายุ่ง
เดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนนะคือถ้าเกิดคนได้ดูในรายการเนี่ย
วันนี้ที่ผมสัมภาษณ์ทางครอบครัวของของของน้องไว้นะครับ
คือจะทราบเลยว่าผมที่พูดออกไปหมายถึงทีมงานผม
คือผมมันไม่ได้ติดต่อไปเอง คือทีมงานผมเนี่ย ค่ะ
ผมให้ทีมงานเนี่ยติดต่อไปหาทางคู่กรณีของพ่อแม่ของไว้เขา อืม
ถามว่าเออยินดีที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงไหมจะได้แบบเอออย่างน้อยก็เป็นกลางอะ
จะได้แบบในทั้งสองมุมมองอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าเขาบอกทีมงานมา
เขาบอกว่า ไม่คุยเขาจะคุยแค่เฉพาะกับตำรวจศาลแล้วก็ทนายความ
แล้วก็อายการอะไรอย่างเงี้ย คือเขาบอกทีมงานว่ามึงไม่เกี่ยว อืม
เขาพูดมาอย่างนี้เลย มึงไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวคือไม่ใช่เป็นผม
นี่นะฮะก็คือเป็นคลิปนี้คือเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าพ่อแม่ของไว้
จะขับออกมาพอขับออกมาเสร็จปุ๊บปรากฏว่าก็มีรถคันหนึ่งเนี่ย
ข้างบนก็จะมีใส่แหลกหลังคาแล้วก็มีสปอร์ตไลท
ก็คือเหมือนกับขับขับเหมือนกับจะออกเหมือนกันอะ
เท่านั้นเองก็ไม่มีอะไรหลังจากนั้นก็ขับมาบนถนน
ก็ปรากฏว่ารถของทางฝั่งคู่กรณีพ่อแม่ไว้
เขาขับรถตามหลังมาแล้วก็บี้หลังมาเลย
พ่อแม่ของไว้ก็เลยปล่อยแล้วก็ผ่อนคันเร่ง
แล้วก็ให้ทางฝั่งของคู่กรณีขับแซงขึ้นไป

พ่อแม่ของไว้ก็บอกว่าทางฝั่งคู่กรณีเนี่ยไปเบรก
แล้วก็ให้เขาเนี่ยชนท้าย ก็เลยเอารถเนี่ยกอดข้างซ้าย
ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยทางคู่กรณีก็ลงจากรถมา
แล้วก็ไปต่อยเขา ไปต่อยเขา อืม
ไปต่อยพ่อแม่ไว้ ไปต่อยพ่อไว้

พ่อไว้เขาบอกเขาก็สู้เขาก็ต่อยกลับ
จนกระทั่งคนนั้นตาแตกหรือคิ้วแตกเลย

แต่ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยแม่ไว้เนี่ยพยายามไปห้าม
พยายามห้ามบอกยายาบอกยายาเสร็จปุ๊บ
ปรากฏว่าทางชายคนนั้นเขาตบหน้าแม่ไว้เลย อืม
เนี่ยนะฮะก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้เนี่ย สืบเนื่องต่อไปเนี่ย
ทางฝั่งของคู่กรณีของพ่อแม่ไว้เขาก็บอกว่า
ตัวเขาเองเนี่ย โดนทำร้ายก่อนนะ
แล้วก็โดนแบบขับรถแบบเบียดไปเบียดมาก่อน
แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็โดนพ่อของไว้เนี่ย
เอากุญแจเนี่ยต่อยใส่หน้าทำให้หน้าแตก
แต่พ่อไว้บอกมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะทางฝั่งคู่กรณีเนี่ย
ได้มีการเอื้อมมือไปหยิบกุญแจออกมา
แล้วก็ปลาลงไปข้างล่างข้างล่างสะพานเพราะรถเนี่ยไปอยู่บนสะพานตอนชนกันอะ
ข้างล่างก็จะเป็นแบบพื้นกับรถอะสะพานกับรถอะไรอย่างเงี้ย เออ อืมอืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน
ทางคู่กรณีก็หยิบกระเป๋าของแม่ของอะไรอย่างเงี้เครื่องลงข้างล่างหมดข้างล่างหมดเลย
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอจะแยกย้ายกัน
ทางคู่กรณีก็ขึ้นรถแล้วขับเดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลังชนรถพ่อเขาอีก
แล้วก็ขับหนีไปเนี่ยคือเรื่องเป็นแบบนี้
หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ
มีพนักงาน ร้านโทรศัพท์แห่งหนึ่งเนี่ย
เขาเห็นแล้วเขาจำได้ว่าคู่กรณีของพ่อแม่ไว้เนี่ย
เคยตบหน้าเขามาก่อน เออในร้านในในในร้านที่ขายโทรศัพท์ ว้าย
เขาก็เลย ติดต่อไว้ไปบอกว่าเขาอะอยากจะยืนยันข้อเท็จจริงว่า

นั่นแหละฮะก็คือถ้าเกิดไปดูภาพอันก่อน
ก็จะเห็นเลยว่าชายคนนี้เคยตบหน้า
แล้วก็เหมือนกับตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการไกลเกลี่ยกันไปเรียบร้อยกับผู้หญิงคนนั้น
แล้วก็มีการบอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก

ก็เลยตกใจว่าในเมื่อตกลงคุยเคยคุยไปแล้วว่า
ตอนนั้นไม่ให้เขาเอาความเนี่ยแล้วก็สัญญากับเขาแล้วว่า
จะไม่ทำอะไรอีกไม่ทำก่อเหตุแบบนี้อีกแล้วไปทำทำไม
เขาก็เลยออกมาเปิดเผยข้อมูลเนี่ยนะฮะ
ซึ่งไว้ขออนุญาตเล่าว่าผมขอเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
วันนี้นะครับก็คือวันที่เกิดเหตุนั่นแหละนะฮะช่วงบ่าย
คุณแม่ได้โทรเข้ามาหาผมแล้วบอกว่าระหว่างขับรถกลับ
จากไปทำธุระนะฮะอยู่บนถนนเส้นราชพฤกษ์มีรถเก๋ง
แคมรี่สีฟ้าอย่างที่พี่หนุ่มพูดเลยนะครับสองกไก่
ทพุเท่าสี่เจ็ดสี่สี่ขับปาดหน้าแล้วก็ขับไล่กันมา
กับรถพ่อผมสักพักรถเก๋งคันดังกล่าวก็ได้ขับมา
ปาดหน้าแล้วเบรกใส่ทำให้รถพ่อผมเนี่ยชนท้ายรถ
ของคู่กรณีหลังจากนั้นคู่กรณีเนี่ยคนนี้ได้ลงมา
จากรถแล้วก็เดินมาที่ฝั่งคนขับพ่อผมได้ลดกระจกลง
แล้วก็ลงจากลงจากรถถามว่าคุณมีอะไร แล้วยังพูดไม่
ทันจะจบคู่กรณีได้ต่อยหน้าพ่อผมทันทีและทำ
พ่อผมไม่พอใจจึงมีเกิดเรื่องทะเลาะวิวาท
เกิดขึ้นในขณะเดียวกันคุณแม่ของผมแล้วก็พี่เลี้ยงเนี่ย
จึงวิ่งลงไปห้ามคุณพ่อเอาไว้เอาแล้วอย่างนี้ ตอนนี้
ก็เป็นคดีความอยู่ถูกต้องไหมกัญชัย อ่าใช่ครับก็คือ
เดี๋ยวคงไป วันนี้ตำรวจที่ บางกรวยนะฮะเขาก็เรียก
ตัวคุณพ่อแล้วเดี๋ยวจะมีคงคงจะเรียกทางฝั่ง
อีกฝั่งหนึ่งมานะครับแต่เนี้ยวันนี้ทางคุณพ่อเองก็บอก
ในรายการบอกว่าแกก็ไม่สบายใจเพราะก่อนหน้านี้
เนี่ยตำรวจที่บางกลวยเนี่ยนะครับก็ติดต่อแกไปบอกว่า
อย่าเพิ่งให้ข่าว อ่าเพราะว่าพ่อแม่ของทางฝั่งนู้นเนี่ย อืม
เขาใหญ่โตนะ อะไรอย่างเงี้ยเออปรากฏว่าทางพ่อเขาฟัง
ทำไมก็นึกว่าผมเป็นผู้ถูกกระทำ เออคุณจะมาห้าม อืม
ผมอย่างงี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ

หลังจากนั้นเนี่ยทางตำรวจบอกว่าก็แล้วแต่คุณนะ

ซึ่งพ่อเขาก็งงว่าอ้าวทำไมถึงมาพูด

คู่กรณีได้ตบคุณแม่ของผมครับ
แล้วผมก็เพิ่งทราบข่าวมาอีกว่าแบบ

ตีที่หัวพ่อผมครับ

คือ คือผมกลัวว่าแบบ

ในวันนั้นเป็นอะไรขึ้นมาอย่างนี้ครับคือ
ใครจะให้ใครจะช่วยเหลือผมอะครับ
จะใครจะแบบคือผมผมไม่รู้แล้วผมต้องทำยังไงอะครับ

เพราะผมไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุตรงนั้นด้วยครับ

ที่คู่กรณีคนนั้นทำแบบนี้กับครอบครัวของผมครับ
นี่คือน้องไว้นะซึ่งวันปัจจุบันนี้น้อง

คู่กรณีของเขาไม่ได้มาฟาดผมไม่ได้ทำอะไรผมนะ
แต่ว่าทีมงานผมมาติดต่อไปไม่ใช่ตัวผมเอง
ผมให้ทีมงานโทรไปแล้วเขาก็ตอบมาแบบเมื่อสักครู่นี้แหละ
ว่าเรื่องของมึงไม่เกี่ยวคือคือมันไม่ใช่เรื่องของมึง
คือจริงแล้วมันเป็นเรื่องของตำรวจเรื่องของศาล
เรื่องของอะไรเขาจะคุยกับตรงนั้นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ อืม
แต่ปรากฏว่าบางสื่อบางที่เนี่ยอาจจะไปจับประเด็นผิด
แล้วไปบอกว่าเขาฟาดกับผมอะไรไม่ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่นะครับอืม นะฮะ